ปิดท้ายที่เรื่องของดรนิวัฒน์ลิ้มสุนิรันดร์อธิบดีกรมพละศึกษา
ครับก็เดินทางมาสวัสดีปีใหม่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีทีมข่าวกีฬาเนี่ยนะครับ
ในช่วงที่โควิดระบาดในรอบสองเนี่ยนะครับ
กรมพละก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยยังเน้นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพให้กับคนไทย
สองอย่างนะครับอย่างแรกแม้ว่าจะมีการปิดฟิตเนสแต่ก็เปิดด้านนอกนะครับ
ส่วนกิจกรรมที่สองครับทางออนไลน์มีการทำคลิปแนะนำการออกกำลังกาย
กิจกรรมนันทนาการ ห้าถึงสิบ นาทีรวมทั้งมีการไลฟ์นะครับ
นอกจากก็เรื่องการไลฟ์สดแล้วเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาทางออนไลน์ด้วยนะครับ